คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
อันนี้คือเพลงวอนลมฝากรักคุณผู้ชมค่ะดิฉันร้องไม่เพราะหรอกแต่อยากร้องเออ
อันนี้เป็นเพลงอมตะขับร้องโดยคุณบุภาสายชนค่ะ
และที่ผ่านมาที่เอามาพูดคุณผู้ชมจะบอกว่าอย่างนี้
คุณผู้ชมน่าจะได้ฟังกันเพราะว่าช่วงนี้ศิลปินดังเขาคับเวอร์กันหลายเวอร์ชันเลย
แต่เวอร์ชั่นที่มันดังกระฉ่อนโลกออนไลน์ตอนนี้ต้องเวอร์ชั่นนี้เท่านั้นไปดูค่ะ
ม ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นแค่รันจวนก่อนเราอยู่เคียง

สั้นชิดเชยชวนห่างกันสุดคำ
รวนหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำคุณนำพัน ยามยามยามลมโชยมา เมื่อไหร่จะได้เริ่มยามอยู่นั่นแหละ
เพลงเขาเพราะคุณผู้ชมคือคำนี้มันฮิตมันฮากันเหลือเกินโดนใจชาวเน็ตนะคะ
เป็นเอกลักษณ์ของบางนัทหรือว่าอานัทนั่นเอง

เสียงขึ้นจมูกหน่อยลูกเอื้อนมาเต็มฟังแล้วแหมมันได้อารมณ์นะคะ
ไม่เว้นแม้แต่คนบันเทิงนะคะเดี๋ยวไปดูลีลา
เหียมลมโชยมาของแต่ละคนกันหน่อยค่ะ
ลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก แยมลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก
คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
ลมโชยมา พัดกับ แกว่ง
ลมแรงแรงพัด กระจุยกระจาย
หยามยังไม่มีใครห้าม
แต่ว่าคนที่เห็นคนสุดท้ายนี่คือ

ตรึกมาริโอมานิดนึงเพราะว่าแบบมันมีการแปลงเพลงเนื้อ
พี่ต้นหอมเขาไม่ได้แบบว่าลมโชยแล้วลมพัดอย่างเดียวไง

ก็วีดีโอคอลหาบังนัด

เขาก็หยามใส่เราเหมือนกันคุณผู้ชม
เขาบอกว่าทั้งดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากเลย
เพราะว่ากระแสในโซเชียลดีขนาดนี้
บางนัดนี่เป็นนักร้องดังนะเอาจริง

แต่บอกเลยว่าไม่ดังเท่าคลิปนี้คลิปเดียวค่ะ
คิดดูนะคุณผู้ชมผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เนี่ย
คนดูยอดวิวเกือบยี่สิบล้านวิวแล้ว
เจ้าตัวบอกว่าถือว่าคลิปนี้เป็นที่รู้จักที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ค่ะ ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงขึ้นมาคุณดูสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นแสนพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าหลักล้านเลยครับชอบชอบชอบเลียนแบบครับคำว่าแหยมนี่แหละมีกระแสตอบรับเยอะนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ ให้การ
ตอบรับเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ชื่นชอบในเสียงของอานัทครับ ยามลมโชยมา พาใจดวงนั้น คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นรันจวน คือจริงๆบางนัดนี่นะคะเขามีเพลงดังเป็นของตัวเองนะ
เป็นเพลงบอกรักภาษาแบบว่าชาวมุสลิมนะฮะ
ก็ดังมากในภาคใต้แล้วก็โด่งดังมาก
เพราะว่าเพลงเขาเนี่ยสี่สิบเจ็ดล้านวิวนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าคลิปหยามลมโชยมาเขานี่นะ
เจ้าตัวบอกว่าจากที่เคยเป็นที่รู้จักในแค่ภาคใต้นะ
พี่น้องแฟนเพลงตอนนี้น่าจะรู้จักกันทั้งประเทศแล้วค่ะ

คนเนี่ยแห่ไปติดตามผลงานใหม่ด้วย
ชื่อเพลงว่ายอมอยู่คนเดียว

แล้วก็ยังมีงานรีวิวสินค้าติดต่อมาอีกด้วยค่ะ

งามบันเทิงไทยรัฐมา

คิดถึงนักก็ต้องดูช่วงต่อไปเลย